กลับสู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสาวงามของเราค่ะ

น้องแอนและแม่ปุ้ยปียพรค่ะก็เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันที

แอนก็ยิ้มสดใสมาเลยคุณขามาในชุดสีเขียวเป็นสีนำโชคของเธอนะ
แล้วก็แอบกระซิบนิดหนึ่งมีแฟนคลับเนี่ยเอาขนมถ้วยที่น้องชอบเอามาฝากน้องด้วยนะฮะ
น้องแอนเนี่ยบอกว่าน้องทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ขอชี้แจงด้วยว่าการเดินรอบพีริมเนี่ยไม่ได้ประมาทหรือกังวล
อย่างที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมตอนใส่ชุดราตรีเนี่ยน้องออกมาแบบไม่มั่นใจเลย
บอกว่าอย่าไปโทษชุดอย่าไปโทษผมให้โทษที่ตัวเธอเองเนี่ยอาจจะพรีเซนต์ได้ไม่โดนใจคณะกรรมการ
จนไม่สามารถฝ่าด่านเข้าสู่รอบสิบหกคนสุดท้ายได้ค่ะ
รวมไปถึงกระแสดราม่าต่างเนี่ยน้องแอนบอกว่าเธออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
รับเลยว่าอ่านแล้วเสียใจค่ะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเอาทุกคำติชมเลยมาพัฒนาตัวเอง
ส่วนภาพที่น้องร้องไห้หลังเวทีเนี่ยเกิดจากความกดดันด้วยจริงค่ะ
แล้วก็คิดถึงครอบครัวด้วยก็เลยพอเจอหน้าครอบครัวปุ๊บคว้ามากอดเลยแล้วก็ปล่อยโฮออกมา
ส่วนทางด้านแม่ปุ้ยนะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ค่ะก็ยืนยันว่าหากย้อนกลับไปเนี่ย
ถ้าถามว่าเลือกคนผิดหรือเปล่าแม่ปุ้ยบอกเลือกไม่ผิดก็จะเลือกแอนชิลีอยู่ดี
รับเลยนะคะว่าน้องยังใหม่มากสำหรับเวทีนี้
อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการประกวดระดับเวทีใหญ่ระดับโลกแบบนี้
ส่วนชาวเน็ตใครที่คอมเมนต์ไม่น่ารักนะคะเข้ามาคอมเมนต์น้อง
คุณแรงนะด่าน้องว่าเป็นช้างน้ำผีเสื้อสมุทรบ้าง
แม่ปุ้ยบอกเตรียมตัวเจอกันเลยมิตรสอนอเดี๋ยวจะยื่นตำแหน่งนี้ให้นะคะแล้วก็ยืนยันเลยว่า

ใน moment ตอนนั้นนะคะแอนเต็มที่เต็มที่จริงๆ แล้วก็รู้สึก confident มากค่ะ
แอนชอบชุด prelim มาก ๆ นะคะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ดีไซเนอร์เพราะพี่เขาเต็มที่
ความที่มันไม่ดูมั่นใจแอนก็อยากจะมาบอกว่าเป็นความผิดของแอนเอง
อย่างเดียวที่แอนทำได้คือเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อค่ะ
อยู่ดีพี่ปุ้ยพูดว่าช้างน้ำมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ
แต่มันต้องไปดูว่าช้างน้ำนี่มันหมายถึงอะไร
ผีเสื้อสมุทรคือคุณยังไงทั้งน้ำไม่ใช่คำหยาบนะคะแต่หยาบหยาบ เดี๋ยวไปดูบริบทเดี๋ยวไปดูบริบท
ความทำอะไรที่ย่ำใจและคิดว่าตัวเองอยู่เหนือความเป็นมนุษย์ของคนอื่นเจอกันแน่ค่ะ